คุณผู้ชมที่นครศรีธรรมราชค่ะมีดาบตำรวจถูกคนร้ายยิงตายหน้าบ้านเลยนะคะ
คือดาบตำรวจนายเนี้ยก็นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่หน้าบ้านคนร้ายมาที่บ้านแล้วเหมือนกับว่าน่าจะรู้จักกัน
แล้วก็คุยอะไรกันสักพักอะค่ะ สุดท้ายโดนยิงตายอยู่หน้าบ้านเลย ครับ
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบนะคะบ้านหลังนี้นะคะ
อยู่ริมถนนสายนครศรีธรรมราชพรมคีรีอยู่ในอำเภอเมืองอะค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวหน้าบ้านพบศพดาบตำรวจสุเชษฐ์นาคนาศักดิ์อายุสี่สิบสี่
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศนะคะ
นี่ค่ะคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน ใส่กางเกงขาสามส่วนนะคะ
ยืดคอกลมลายทางขาวดำสภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองค่ะ
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวา กระสุนทะลุไหล่ด้านซ้ายอะนะคะ
แล้วก็ทะลุไปทางด้านหลังอะสองแผลเลย ที่คอด้านขวาก็มีร่องรอยถูกยิงนะคะ
ทะลุใต้แขนซ้าย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนปืนลูกซอง
มีปลอกกระสุนปืน ที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุหนึ่งปลอก แล้วก็ที่บริเวณบ่อปลาอีกสองปลอก
สิบเอ็ดมอมอเนี่ยนะคะครับส่วนในบ้านค่ะ
เจอปืนสิบเอ็ดมมของผู้ตายมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหนึ่งนัด
มีกระสุนอยู่ในซองปืนห้านัดเจอซองบรรจุกระสุนปืนอีกห้านัดในกระเป๋ากางเกงผู้ตาย
ที่หน้าบ้านมีรถโตโยต้าแคมรี่ทะเบียนกไก่ลอลิง
เก้าศูนย์ห้าหนึ่งภูเก็ตเป็นรถของผู้ตายนะคะ
อยู่หน้าบ้านหนึ่งคันลักษณะแบบนี้ห่างจากศพนิดเดียวแค่สามเมตร
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงทะเบียนขอไข่คอควายยอยักษ์
ห้าหก จอดอยู่อีกหนึ่งคัน ศาลาหน้าบ้านค่ะห่างจากศพไปห้าเมตร
พบถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่หนึ่งถ้วยมีน้ำดื่มหนึ่งขวด
คาดว่าผู้ตายนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ก่อนจะถูกยิงตายที่หน้าบ้านนะคะ จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาว่า
เหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคือดาบสุเชษเนี่ย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ที่สาราหน้าบ้าน คนร้ายคงรู้จักกันนะคะ
เข้ามาคุยมาตกลงอะไรบางอย่างคงตกลงกันไม่ได้
ดาบสุเชษลุกขึ้นเดินกำลังจะเข้าบ้านแล้วเหมือนกับหันมาคุยกับคนร้าย
ในลักษณะอาจจะโต้เถียงกันคนร้ายมีปืนคนร้ายเนี่ย
ถือปืนลูกซองยาวมาด้วยยืนอยู่ท้ายรถก็คือเอาปืนลูกซองยาวนี่แหละ
ยิงใส่อกขวาของดาบสุเชษสองนัด กระสุนทะลุไหล่ซ้าย
และที่คอขวาอีกหนึ่งนัดดาบสุเชษก็เลยล้มหงายท้องเสียชีวิต
อยู่หน้าบ้านคนร้ายก็คงอาศัยความชำนาญเส้นทางอาศัยความมืดหลบหนีไปอะค่ะ
ว่าเหตุการณ์จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าวันนี้เราก็ให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เพื่อตามความคืบหน้าเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปค่ะ
วันนี้ญาติได้นำศพของดาบสุเชษมาประกอบพิธีรดน้ำศพนะคะ
ก็มีญาติพี่น้องมีเพื่อนสนิทมีตำรวจมาร่วมงานบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
ญาติยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็ร้องไห้กันแทบเป็นลมค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของผู้ตายค่ะ
ในชานาคนาศักดิ์อายุเจ็ดสิบ

พ่อบอกเสียใจมากและยังทำใจไม่ได้
ที่ต้องมาสูญเสียลูกชายไปอย่างกระทันหันแบบนี้
ปกติลูกชายเป็นคนดีตั้งใจทำงาน

เพราะว่าเพิ่งย้ายราชการกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่บ้านเกิดนะคะ
มที่คนร้ายมาก่อเหตุพ่อเองบอกว่าไม่รู้จริง
คือพ่อก็อยู่บ้านคนละหลังกับลูกนะคะ
ลูกไม่เคยเล่าเรื่องงานอะไรให้ฟัง
ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟังเท่าไหร่
ก็เลยไม่รู้จริงว่าทำไมลูกชายถึงถูกยิงแบบนี้
ก็อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับน้องชายของผู้ตายด้วยค่ะ
นายสุชาตินาคนาศักดิ์อายุ
นายสุชาติบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ย
ก็รู้แค่ว่าพี่ชายนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวที่หน้าบ้าน
เขาก็จะดื่มคนเดียวแบบนี้อยู่แล้วเป็นประจำอะนะคะ

ช่วงที่โดนยิงเพื่อนไม่อยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าใครคือผู้ก่อเหตุ
หน้าบ้านเป็นป่ารกทึบด้วยค่ะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
รู้กันอีกทีก็คือตอนที่พี่ชายถูกยิงตายไปแล้ว
สาเหตุก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าพี่ไปมีเรื่องกับใคร
เขาไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟังนะคะ
แต่ยอมรับว่าระยะหลังเหมือนกับพี่ชายเริ่มมีอาการทางสมองต้องกินยาด้วยค่ะ

ก็เลยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับประเด็นการตายหรือเปล่านะคะ
เราได้คุยกับ ผู้ที่เขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับดาบสุเชษคนหนึ่งนะฮะ

ให้ข้อมูลกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
เขาบอกว่าต้องยืนยันว่าดาบสุเชษเนี่ย
ระยะหลังต้องกินยาเกี่ยวกับระบบประสาท
แต่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมไปทำร้ายหรือว่าไปรังแก่ใครนะ
แต่บางครั้งก็มีชาวบ้านมาบ่น บอกว่าดาบสุเชษเนี่ย
ชอบยิงปืนขึ้นฟ้า ยิงปืนขึ้นฟ้าแทบทุกวัน
ส่วนปมสังหารเนี่ย คนใกล้ชิดดาบสุเชษคนนี้บอกว่าก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาจากเรื่องอะไร
แม้ผู้ตายจะเป็นตำรวจแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
คนในพื้นที่ที่ทำงานด้วยก็จะรู้ดีว่าดาบสุเชษเนี่ยแกเป็นคนดีคนนึงนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดคงต้องให้ตำรวจไปไล่ตรวจสอบนะครับว่าใครคือคนก่อเหตุแล้วมีสาเหตุมาจากอะไร
เหตุการณ์เพื่อนส่งนายทำร้ายไม่ใช่ ซึ่งตอนแรกคิดว่าว่ายิงตัวเองเหมือนไหม
เราก็เลยไปตามต่อครับประเด็นที่ มีคนใกล้ชิดบอกว่าดาบสุเชษเนี่ย
พักหลังชาวบ้านบ่นบอกชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปที่บ้านแถวนั้นเลย
บ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านดาบสุเชษ
คือเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าเนี่ยฮะที่นั่งคุยกันเนี่ยสองสัปดาห์มาแล้วนะสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ดาบสุเชษเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าตอนกลางดึกยิงแบบยิงแทบทุกคืน
บางครั้งเนี่ยยิงสองคืนติดนะจะมีเว้นคืนบ้างก็มี
แล้วทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย เพื่อนบ้านบอกยอมรับว่ากลัว
กลัวยังไงก็ดูข่าวอยู่บ่อยว่าคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วกระสุนมันพุ่งมาตกที่หลังคาบ้านคนอื่น
เขาก็กลัวจะมาตกที่หลังคาบ้านเขานะครับ เมื่อคืนช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนสองนัด
ทีแรกก็คิดในใจว่าอ้าวดาบสุเชษอีกแล้วสงสัยยิงปืนขึ้นฟ้าอีกแล้ว
สักพักมีรถกู้ภัยวิ่งมา พอมารู้ก็เอ้าดาบสุเชษถูกยิงตาย
ส่วนคนร้ายนั้นทางเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ปิดบ้านกันหมดแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้ยินซ่องนัด ไม่ได้ออกมา ไม่ได้ออกพอปิดตัวแล้ว พอดีลูกค้าหมดเร็วเลยคืนนั้นฝนตก ตึงกับปิดเร็ว
เปิดทีวีไม่ได้ยินเสียงได้ยินในเสียงปืน

ตอนที่ได้ยินเล่านี่ว่ามีคนมาทำลายแกมา
หรือว่าแกชอบยิงปืนขึ้นฟ้าประจำก็เลย
คิดว่าแกยิงยิงเล่นนะ แกบอกแกจะยิงขึ้นฟ้า
ช่วงนี้เกือบเกือบทุกวันอย่างเว้นแต่วันหนึ่ง

ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับตำรวจกองปราบราม
แล้วก็ชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้ก็ลงมาทำคดีกันนะครับมาประชุมคลี่คลายคดีกันนะครับ
หลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ไปจำลองแนววิถีกระสุนด้วยนะฮะ ซึ่งจากการจำลองแนววิถีกระสุน
ในที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
คนร้ายต้องจ่อยิงระยะประชิด ลักษณะคือไม่เกินหนึ่งเมตร
ถือว่าประชิดมากนะครับมีพยานที่พอจะทราบ
ภารกิจประจำวันของดาบสุเชษผู้ตายแล้วนะฮะ
แล้วก็ความเคลื่อนไหวของทางผู้ต้องสงสัยด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ส่วนทางภูมิกับการสภ.เมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชพันตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทองนะฮะ
เจ้าของคดี บอกว่าสาเหตุของการสังหารยังไม่รู้ว่ามันมาจากอะไร
ปกติผู้ตายเขาก็อยู่คนเดียวส่วนภรรยาเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
มค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะตำรวจเขาก็เลยบอกว่า
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ ทั้งเรื่องความขัดแย้งเรื่องงาน ครับ
เรื่องชู้สาวเรื่องความขัดแย้งในวงการธุรกิจมืดที่ผู้ตายอาจจะไปเกี่ยวข้อง
รวมไปถึงความขัดแย้งส่วนตัวอื่นๆพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดก็เดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็ไปตรวจดูจุดเกิดเหตุด้วยนะคะก็กำชับให้ตำรวจรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด
ก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยว่าตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีมีกล้องวงจรปิดที่จุดไหนยังไงบ้างไหม
ตำรวจอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับ